รื่องราวของคู่พระนางสุดฟินของวิกหมอชิดนะคะ

สมัยที่เขาเล่นด้วยกันเข็มซ่อนปลายนะคะ
ตอนนั้นคือหลายคนก็จิ้นแล้วนะคะ

เพราะชีวิตส่วนตัวก็สนิทกันค่ะ

งานบุญก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะคะ
ไปอยู่กับบักยูโรได้จังใสนอกองเชียร์ก็

หรือว่ายูโรธิสาจะมีหวังรักกันนอกจอค่ะ
แล้วเราก็ได้ล้วงหัวใจที่สามเมื่อวานนี้เองค่ะคุณผู้ชม
หลังจากไม่ได้เจอที่สามมานานมากนี่ไงนั่งเสลี่ยงมาเลย

รอบนี้ที่สามมาแบบปังค่ะนั่งเสลี่ยงมาเลยค่ะ
นี่แหละค่ะงานแฟชั่นโชว์เมื่อคืนที่สาสวยออร่ามาก
โอ้โหอลังมากลูกสาวนะคะ

รับจากเสลี่ยงเลยคิดว่าน้องกระโดดลงมา

คือความสัมพันธ์ฐิสากับยูโรเป็นยังไงครับตอนนี้
เขาเรียกว่าเป็น เดอะแก๊งเล่นเกมกันอะไร
จริงก็เราถือว่ามันเป็นเรื่องปกติของ
อะไรถึงวงการบันเทิงของการทำงาน
ที่แบบโอเคมีแฟนคลับที่

ค่ะเขาเป็นคนขี้เล่นแล้วก็เหมือนแบบ

ด้วยความที่เออเราก็ไม่ได้คิดอะไรหมายถึงว่าแบบมันก็เลยแบบคุยกันง่ายเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โสดค่ะหนูยังไม่ได้แต่งงานก็โสดค่ะหนูยังไม่ได้แต่งงาน ตอนนี้พี่สาวก็โสดกับลูก อ้าว
เอาล่ะลุ้นกันต่อไปคุณผู้ชมงาน

หล่อไม่เคยบอกใคร โคตร

เรียงหน้ากันมาเลย ผู้ชายเหล่านี้เรียงหน้ากันมาเลย

ไม่ใช่มาให้สัมภาษณ์หน่อยอุ๊ยออกัสลูกหล่อมาก
นี่ก็เป็นพระเอกเรตติ้งดีจากละครเย็นวิกพระรามสี่ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะความหล่อเหล่าของออกัสเนี่ย
ดิฉันพูดตรงนะคะเมากล้ามค่ะ
สาวอีสานแบบวิ่นเวียนถ่ายโอ้ยไปทะเลไปได้มองอย่างเลย

ล่าสุดนะคะลงรูปไปทะเลค่ะดิฉันแทบไม่โฟกัสวิวค่ะ
เพราะว่าหลุดไปมองที่กล้าม
กล้ามขากล้ามแขนได้หมดเลยนะคะ

ผ่านวันเกิดเข้ามา สามสิบเอ็ด สิงหาคม

ก็ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันหรูเป็นของขวัญด้วยตัวเองค่ะ

ลูกชายจ๋าเลขทะเบียนอะไรฟังหน่อยจ้า
ทะเบียนก็คือเอาให้เหมือนกันในบ้านนะครับ

ใช่ หมายถึงว่าเลขเดียวกันทั้งบ้านเหรอ

เขาคงแบบว่าเห็นเราขับรถบ่อยเขาอยากให้สบายใจเนอะ

คุณพ่อคุณแม่ไปดูมาแล้วว่าอันเนี้ยชัวร์
ตัวเลขบวกลบอะไรกันแล้วแล้วออกมาดี
ก็คือมันบวกลบกันแล้วแล้วมันไม่
มันเป็นตัวเลขที่แบบว่าเกี่ยวกับก้าวหน้าหรืออะไรประมาณนั้นมากกว่า

แล้วก็ชีวิตก็จะรุ่งรุ่งโรจน์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม